สำหรับฝนตกเนี่ยนะคะนอกจากระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับลมแรงแล้ว
ฝนตกทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นในการช่วงของการขับรถเนี่ย
มันต่ำลงเยอะนะยิ่งฝนตกแรงเท่าไหร่นะคะยิ่งต่ำลงมากเท่านั้นนะคะ
ช่วงนี้ระมัดระวังเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุค่ะ
เป็นรถสองแถววิ่งไปชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อนะคะ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีคนขับรถสองแถวเนี่ย
ถูกอัดติดอยู่ที่หน้ารถติดแบบนี้เลยนะคะชนค่อนข้างแรงนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนเศรษฐกิจช่วงยูเทิร์นขาเข้าอำเภอบ้านบึง
ตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐรับแจ้งเหตุเข้าไปเลยนะคะ
ไปช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บยังติดอยู่ในรถสองแถวคันนี้
เป็นคนขับค่ะทราบชื่อคือนายวัญชัยธรรมกิจนะคะ
อัดติดอยู่ที่นั่งคนขับรถ
รถคันนี้เป็นรถสองแถวสีน้ำเงินวิ่งระหว่างชนบุรีอ่างทองนะคะ
แล้วก็ไปชนท้ายรถสิบล้อ
กู้ภัยพอไปถึงโอ้โหอัดก๊อปปี้แรงขนาดนี้
ยังไงดีนะก็ต้องบอกให้คนขับรถบรรทุก

แล้วก็ช่วยดึงรถสองแถวออกมา
หลังจากนั้นนำร่างของนายวันชัยออกมาได้พบว่าบาดเจ็บสาหัสนะคะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชลบุรีสอบถามนายประสานเดชบุญคนขับรถบรรทุกคู่กรณี
ตอนที่ขับมานะแทบมองไม่เห็นโดยเฉพาะช่วงที่ตัวเองกำลังจะยูเทิร์น
ก็ยังมองไม่เห็นจู่ได้ยินเสียงดังโครมที่ด้านท้ายรถ
ลงมาดูปรากฏว่าเห็นสองแถวมาชนท้ายรถของตัวเองและคนขับ
แอบส่องเข้าไปดูได้รับบาดเจ็บด้วย
เบื้องต้นตำรวจจะได้ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ
เกิดจากฟ้าฝนเหมือนกันนะฮะฝนตกหนักในพื้นที่ของ

ก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลิธิธรรมรัศมีมณีรัฐ
ก็รุดไปตรวจสอบนะครับพร้อมกับรถดับเพลิง
จากเทศบาลของ หน่วยงานนะฮะ ค่ะซึ่งไปพบว่าไฟกำลังลุกไหม้รถกระบะยี่ห้อมาสด้านะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงฉีดน้ำสกัดไว้ได้
ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะควบคุมเพลิงได้สำเร็จนะคะ
แต่ว่ารถกระบะเขาเสียหายไปทั้งคันแล้วนะคะ
สอบถามนายชัยวัดศักดิ์แสงคนขับรถกระบะคันนี้

มีทั้งลูกมีทั้งหลานมีทั้งพันรยานะคะ
ออกมาจากซอยเพชรสยามจะไปธุระ
ทีนี้ถึงจุดเกิดเหตุจะเลี้ยวเข้าซอย

จู่ก็เกิดไฟลุกขึ้นมาท่วมรถแบบรวดเร็ว

แต่ที่ทำได้ช่วงนั้นคือรีบพาลูกหลานและภรรยาลงจากรถ
ส่วนรถที่ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคันเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะจะเข้ามาตรวจสอบสาเหตุอีกครั้งค่ะ

มีอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่ทำให้รถใหญ่ชนกัน
แล้วก็เกิดไฟไหม้ใหญ่เจอใหญ่นะครับ
รถบรรทุกพ่วงชนประสานงานกับรถบรรทุกปูนนะครับ

ฝนตกหนักทำให้ต้นไม้ล้มขวางถนน
อยู่รถบรรทุกปูนที่เขาขับมาเขาเห็นต้นไม้ล้มขวางถนนแบบนั้น

พอหักหลบเสร็จก็ไปชนประสานงากับรถบรรทุกพ่วง
ขับสวนมาในฝั่งตรงข้ามจนไฟลุกท่วมครับ
คนขับรถพ่วงหนีออกมาไม่ทัน
จึงถูกไฟคลอกบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าคนขับรถพ่วงชื่อนายธนพลโตอัญชาลี
ถูกไฟคลอกตามร่างกายกว่าร้อยละเจ็ดสิบนะคุณ
ผิวหนังหลุดล่อนออกมาทั้งตัว
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนนายเกียรติยศเนรมาคนขับรถบรรทุกปูน
ที่ขับรถหักหลบต้นไม้ที่ล้มเนี่ย

แต่ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าต้นไม้มันล้มมากระทันหัน
ทำให้เขาต้องหักหลบแล้วก็ไปชนประสานงา
กับทางด้านของรถบรรทุกปูนนะครับ
แล้วก็เกิดเป็นไฟไหม้ใหญ่ครั้งนี้ฮะ